ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับตอนนี้เตรียมทีมอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส
มีคิวอุ่นเครื่องกับเจ้าภาพก่อนเข้าสู่ทวนาเมนต์ฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า ครับ
ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก
ยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
โดยการซ้อมวันที่สองโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตทองเวียน
พาทีมลงซ้อมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

ก่อนจะลงเตะเกมอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสเจ้าภาพเป็นเกมแรก

ตอนนี้ผู้เล่นในทีมเข้าใจแท็กติกได้เป็นอย่างดี

พร้อมกับบอกว่าฝรั่งเศสเป็นทีมที่มีเกมลุกหลากหลาย
ซึ่งทีมไทยก็เตรียมเกมโต้กลับไว้เช่นกัน
สำหรับแข้งสาวไทยนะครับมีคิวอุ่นเครื่องทั้งหมด สาม นัด โดยนัดแรกพบกับฝรั่งเศสวันเสาร์นี้ครับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ส่วนนัดแรกในศึกฟุตบอลโลกนะครับจะเจอกับสหรัฐอเมริกาอดีตแชมป์สามสมัยวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
รอบรองชนะเลิศวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคูราเซาเจอกับอินเดีย และ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทีมชาติไทยพบกับเวียดนาม
ส่วนวันที่ แปด มิถุนายนนะครับผู้แพ้จาก สอง เกมแรกนะครับจะเตะนัดชิงอันดับ สาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที
และผู้ชนะจะเตะนัดชิงชนะเลิศนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที